มีเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายกัน
ก็คือผู้ก่อเหตุชิงทองที่จังหวัดภูเก็ต

พฤติการลักษณะท่าทางคล้ายกับผู้ก่อเหตุที่จังหวัดลบบุรีค่ะ

นั่นก็คือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาได้ระบุถึงเหตุการณ์นี้
แล้วก็ได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการก่อเหตุชิงทองที่โรบินสันลบบุรีด้วยนะคะ
มีความคล้ายคลึงกันกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าสิ่งที่คล้ายคลึงกันอย่างยิ่งก็คือ
ลักษณะการเดินของคนร้ายตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุที่มีการเดินในลักษณะขากระเพลกเหมือนกัน
ลักษณะท่าทางในการเปิดประตูลงมาก่อเหตุ
ลักษณะพฤติการในการยิงชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องคือยิงกราดยิงไปเลยนะคะ
แล้วก็ยิงซ้ำจนเสียชีวิตให้คุณผู้ชมเห็นภาพสองเหตุการณ์สองปีนะคะ
คู่กันไปให้ดูลักษณะการเดินของคนร้าย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเดินเข้ามานะคะฝั่งซ้ายคือลบบุรีเดินอาดอาดเดินเข้ามาแบบมุ่งตรงมาเลยอะค่ะ
ฝั่งขวาเนี่ยคือที่ภูเก็ตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
คือลองดูการลงน้ำหนักเท้า เออมันจะมีความกระเพกนิด เหมือนเหมือนกัน
ส่วนตอนยิงค่ะก็คือลักษณะของการใช้ปืนยิงด้วยความแม่นยำยิงแบบไม่พลาดเลยนะคะ
แล้วก็คือยิงหลายคน อืม ยิงคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ส่วนตอนที่ไปคว้าทองก็คือมีการคว้าแล้วเก็บใส่เป้เหมือนกันด้วยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยใกล้เคียงกันจนตำรวจต้องนำมาวิเคราะห์เพื่อหาความเชื่อมโยง
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่สันนิษฐานนะคะ
โดยข้อมูลทั้งหมดนี้ก็จะเอามาประกอบกับลักษณะการก่อเหตุล่าสุดนะคะ
ซึ่งก็ไม่ได้ฟันทงว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่อย่างไร
ตอนนี้ขอดูข้อมูลหลายด้านประกอบกันก่อนนะคะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะทั่วไปคนร้ายที่จะก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็จะไม่ได้มีพฤติการที่เหมือนกันนะคะ
และถ้าหากว่าจับผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วเนี่ย

แล้วก็ขยายผลไปถึงคดีที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ
มีรายงานด้วยนะคะว่าล่าชุดล่าสุดนั้นชุดคลี่คลายคดีได้ประสานขอข้อมูลจากตำรวจภูเก็ตแล้ว
แล้วก็มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดกรณีปล้นทองที่ภูเก็ตเมื่อวันที่ แปด เมษายนปี สองพัน
มาตรวจสอบเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายอย่างละเอียด
แบบว่าคือดูกันช็อตต่อช็อตประกอบกันเทียบกันเลยนะคะ
ซึ่งย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนั้น

ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าบายพาส
หมู่ห้าตะบนรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
สวมเสื้อเชิดสีดำแขนสั้น
กางเกงยีนขายาวสีดำ

หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบปิดบังใบหน้า

แล้วก็ที่ลำคอจะผูกด้วยผ้าสีขาว

จริงก็ลักษณะการแต่งกายคล้ายกันเลยนะคะ
แล้วก็ส่วนสูงตอนแรกที่ทางเจ้าหน้าที่บอกมา
ของคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดที่ลบบุรีเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ชัดเลย

สังเกตท่าเดินของคนร้ายที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
เดินอยู่ริมถนนเพื่ออะไร

เดินกระเพกเหมือนขาผิดรูปอะค่ะ
ก่อนที่คนร้ายจะเปิดประตูร้านทองเข้าไป
คุณผู้ชมสังเกตท่าทางการเดินของเขา

มีกล้องวงจรปิดหลายมุมจับภาพเนี่ยค่ะ

นี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ภูเก็ตนะคะ

ก็ตรงปรีเข้าไปหลังเคาน์เตอร์ทองค่ะ
แล้วก็ใช้มือขวาชักอาวุธปืนออกมาจี้พนักงานนะคะ
ส่วนมือซ้ายก็ดึงทองออกจากตู้
ซึ่งจังหวะนั้นก็มีพลเมืองดีนะคะ
มาขัดขวางมาห้ามปรามเอาไว้
แต่ว่าก็ถูกลั่นไกยิงไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมยังจับกลุ่มไม่ได้นะ
ก็ยังคงมีการตั้งค่าหัวเอาไว้อยู่สองแสนบาท
เดี๋ยวก็ต้องตามดูเหมือนกันว่าเป็นใครมาจากไหน
เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ล่าสุดที่ลบบุรีหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะมีรายงานด้วยนะคะว่า
ทีมสืบเนี่ยได้นำพฤติการคนร้ายทั้งหมด

เอามาเทียบเคียงกันนะคะ

อันนี้ต้องย้ำว่าไม่ได้ฟันทงว่าเป็นรายเดียวกัน
แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะที่ตำรวจกำลังนำมาประมวลด้วย
นั่นก็คือการลงมือยิงเหยื่ออย่างเลือดเย็น

อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องให้ความสนใจนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนสะเทือนใจนะไม่
จะเป็นที่ภูเก็ตเองหรือว่าที่ลบบุรีก็ตามค่ะ
คือต้องบอกว่าด้วยรูปลักษณ์และพฤติการของคนร้ายทั้งสองคดีเนี่ยเหมือนกัน

ทีนี้ส่วนต่างคุณผู้ชมก็คือเรื่องของเครื่องแต่งกายแล้วก็ปืนที่ใช้
เพราะว่าปืนของคนร้ายที่ก่อเหตุที่ลบบุรีเนี่ยเขามีท่อเก็บเสียง

เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรองพบตรเอามาวิเคราะห์ด้วยเหมือนกัน
คือเครื่องแต่งกายที่หลายคนก็วิเคราะห์กันว่า
มันมีของแบรนด์เนมรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าต่างนานา
วิเคราะห์กันรวมถึงอาวุธสังหารก็คือปืน
ถือเป็นข้อมูลเชิงลึกพอสมควรเลย

ขนาดเก้ามอมอปืนราคาสูงค่ะ
ติดลำกล้องลดเสียงแปลว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องปืน
โอกาสที่จะเป็นปืนเถื่อนเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าน้อย
และอาวุธปืนนี้ไม่ได้มีเฉพาะในหน่วยงานราชการ
คือประชาชนทั่วไปที่เขาชื่นชอบเรื่องของการเล่นปืน

ทีนี้มาวิเคราะห์เรื่องเครื่องแต่งกายกันหน่อย
เป็นกระเป๋าที่เขาใช้กวาดทองเข้าไปนั่นแหละ
ที่มีการพ่นเก็บเอาไว้ให้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันน่าจะเป็น
ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในการขี่จักรยานยนต์
ถือว่าเป็นกางเกงที่หลายคนก็เป็นที่รู้จักกันเหมือนกัน
เขาก็เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาวิเคราะห์กันว่า
คนร้ายเนี่ยหนึ่งก็ต้องมีทุนทรัพย์แหละก็ต้องมีเงิน
สองก็มีรสนิยมพอสมควรนะคะเพราะว่าอย่างที่บอก
มันของแต่ละอย่างราคาหลักพันค่อนไปทางหมื่น
เดี๋ยวต้องปืนเนี่ยหลักหมื่นค่อนไปทางแสนด้วยซ้ำ
เครื่องแต่งกายต้องดูว่าจริงไม่จริงอีกอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ